คุณผู้ชมครับในวันนี้เมื่อเจ็ดสิบสามปีที่แล้ว
สหรัฐได้ทิ้งระเบิดปรมนูลูกที่สองนะครับ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างทรมานจากเหตุการณ์นั้น

หลายฝ่ายยังคงกังวลภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์
โดยเฉพาะสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลี
ซึ่งถือว่ายังไม่น่าวางใจ

เสียงระคังสัญญาณแห่งการสงบนิ่ง

เป็นส่วนหนึ่งของพิธีรำลึกเหตุ
ทิ้งระเบิดปรมนูถล่มเมืองนางาซากิ
เมื่อ เจ็ดสิบสาม ปีที่แล้ว

ที่ทำให้เมืองนางาซากิทั้งเมือง

เป็นลูกที่สองหลังจากเมื่อสามวันก่อน

หย่อนใส่เมืองฮิโรชิมา
แม้ผลของระเบิดปรมนูสองลูก
จะเป็นการยุติสงครามโลกครั้งที่สอง

แต่นั่นก็แลกมาด้วยความเสียหายจากระเบิดปรมาณู
หรือที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่าระเบิดนิวเคลียร์

ระเบิดปรมนูลูกแรกที่เมืองฮิโรชิมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ศพ
ขณะที่ความเสียหายของเมืองนางาซากิ
ทำให้มียอดคนตายอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ศพ
โดยผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งหนึ่ง
เสียชีวิตทันทีในวันแรกที่ถูกโจมตี
ส่วนที่เหลือต้องตายอย่างทรมาน
จากความเจ็บปวดที่มาจากการถูกเผา
และการได้รับกำมันตภาพรังสี
เลขาธิการสหประชาชาติ
ซึ่งเดินทางมาร่วมพิธีรำลึกเป็นครั้งแรก
กล่าวย้ำว่าโศกนาฏกรรมที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ
เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้ทุกคน
ต้องทำงานเพื่อสร้างสันติภาพในทุกๆวัน Let Nagasaki and Hiroshima remind us to put peace first every day, to work on conflict prevention and resolution.
Reconciliation and dialogue, and to tackle the roots of conflict and violence. Peace is not an abstract concept, and it does not come about by chance. Peace is tangible, and it can be built by hard work, solidarity, compassion, and respect. แต่ดูเหมือนชีวิตของคนเป็นแสนๆที่ถูกสังเวยด้วยอาวุธนิวเคลียร์จะยังไม่
ใช่บทเรียนที่มากพอสำหรับมนุษยชาติ โดยเฉพาะข้อกังวลที่หลายฝ่ายพูดถึงการพัฒนาขีปนาวุธและนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ ที่ไม่นานมานี้เพิ่งมีรายงานว่า
หลีเหนือยังเดินหน้าพัฒนานิวเคลียร์อย่างลับๆ ขัดต่อข้อตกลงที่เคยทำไว้กับสหรัฐ นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเรียกร้องให้นานาชาติเดินหน้า
ให้โลกเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์
โดยเริ่มต้นจากการทำให้เห็นความหดร้ายของอาวุธชนิดนี้
และสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์
กับประเทศที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์
โดยญี่ปุ่นพร้อมเป็นตัวกลางให้เกิดการเคลื่อนไหว
ให้โลกปลอดอาวุธนิวเคลียร์ที่แท้จริง จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน